แต่ว่าก่อนหน้านี้มีค่ายอื่นมีการประกาศออกมาแล้ว

ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน
ส่วนราคาแพ็คเกจสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทต่อเดือน
หากใช้งานครบตามจำนวนแพ็กเกจที่ซื้อความเร็วก็ถูกปรับลดลงไม่เกิน สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิตต่อวินาทีครับ
ส่วนราคาแพ็คเกจสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หากใช้งานเกินก็จะปรับความเร็วลงไม่เกิน สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิตต่อวินาที
เมื่อมีการมาเปรียบเทียบกันราคาก็เป็นแบบนี้นะครับ